ไปหาของกินอร่อยอย่างต้มเนื้อ
ต้มเนื้อที่นี่โอ้โหบอกเลยว่าเข้มข้น
รสชาติน้ำซุปนี่ดีเยี่ยมและที่สำคัญ
เนื้อมันนุ่มละลายในปาก

ติดตามเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน

แบบนี้ ดูเขาต้มอย่างนี้
ต้มไปทั้งวันยิ่งต้มนาน

แล้วบอกเลยว่าเป็นเมนูยามเช้าที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันกับต้มเนื้อ

ร้านต้มเนื้อเกาเหลาเนื้อเก่า

เป็นร้านเก่าแก่สูตรโบราณ
เก่าแก่สูตรโบราณจริงที่ตลาดเม่งหลี
หมู่ที่แปดอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ร้านนี้ใช้เตาฟืนหุงต้มมานานกว่าห้าสิบปี
เก่าแก่จริงแบบไหนแบบนั้นคุณผู้ชมฮะอร่อยแบบการันตี
ไปถามคุณคณิตถาแพงดีเจ้าของร้านบอกว่า
รับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่มา ยี่สิบ ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เป็นครูที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ส่วนมากนะฮะลูกค้าก็เป็นขาประจำ
เพราะว่าติดใจในรสชาติความแซ่บความอร่อยของสูตรดั้งเดิมแต่โบราณนั่นเอง
ส่วนเมนูที่ลูกค้าสั่งประจำเกาเหลาเนื้อเปื่อย
ต้มแซ่บก็มีเหมือนกันราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
แล้วที่เห็นไปเมื่อสักครู่นอกเหนือจากต้มเนื้อนั่นน่ะ
ลาบก้อยก็มีจานหนึ่งก็แปดสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
เฮ้ยมีครบรสครบเซตเลยอะ ถ้าคุณจะทานกับข้าวผมก็แนะนำให้สั่งเป็นต้มเนื้อมา ดีมาก
เดี๋ยวจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวมาด้วยผมบอกเลยคุณสั่งลาบหรือก้อยแจมมาด้วยสิ

เป็นเครื่องเคียง นั่นแหละฮะวันหนึ่งเขาขายได้ตั้ง เจ็ดพัน ถึงหมื่นบาทเลยนะ เครื่องเคียง
ต่อเดือนก็โอ้บอกเลยก็มีโอกาสเฉียดแสน วันละหมื่น
เขาเปิดบริการเก้าโมงเช้าจนถึงสิบห้านาฬิกาหรือ
ของหมดก่อนก็ว่ากันไปอาจจะปิดเร็วเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามหยุดทุกวันอาทิตย์
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ลองโทรไปสอบถามกันก่อนว่าเอ๊ะวันนี้เปิดไหมอยู่ยังไง
เป็นของที่ยังเหลืออยู่อะไรบ้างเอ่ยเนื้อกงเนื้อเปื่อยเอ็นกงเอ็นแก้ว
ถามเลยคุณคณิตถา ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แปด ที่ปราจีนบุรี ต้มเนื้อเกาเหลาเตาฟืนขายมา ห้าสิบ ปี
คุณแล้วร้านแบบนี้นะบอกเลยว่าเขาจะมีสูตรเด็ดจริงนะคะใครไปนี่ถือว่าได้กินของดีเลยนะดูคุณดู
ละลายในปากแต่ไม่ละลายคาช้อน เออ โอ้ยมันไม่ใช่ช็อกโกแลต

ผมด้วยเอาเอา